พาไปดูเรื่องของการทรมานสัตว์กันหน่อยนะคะ

ทรมานไก่ที่เอาไก่ไปฝังในหลุมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ตะกรุดนะคะไปแขวนไว้ที่ข้อขาของไก่
แล้วไล่ยิงไก่แบบยิงเป้า

มาขามกันพวกเรามาขามกันปืนชนนะปืนชนเลย เออหามาเก เออ มาโมโหมาโมโห ของขลังใช่ไหม อืม อืม

ที่ขามันแล้วก็เอาปืนยิง

ตายอย่างเขียดเลยนะคะถึงจะเป็นไก่ก็ตาม
คนเห็นแบบนี้แล้วโอ้โหรับไม่ได้ค่ะ

บ้านและพวกแขวนตะกรุดให้ไก่ซ้อม

บอกชัดเจนเลยว่านี่มีความผิดนะคะ

ยาวหมู่ที่หนึ่งตำบลสันทรายหลวงค่ะ ก็ประสานพันตำรวจเอกสุรพงษ์บุญยืน ผู้กำกับการสภสันทรายให้รับทราบและขอให้กลุ่มบุคคลเนี่ยมามอบตัว
ปรากฏว่าจากการพูดคุยแล้วก็สอบถามกับพันธ์ตำรวจเอกสุรพงศ์เบื้องต้นนะคะ
ท่านบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในคลิปแล้วที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า
เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยแต่เกิดที่พม่า
ขณะที่เข้าไปเที่ยวกับเพื่อนชาวไทยใหญ่เมื่อสามปีก่อน
ซึ่งเจ้าของบ้านที่เป็นคนรู้จักฝั่งนู้นเนี่ย
เขาจะฆ่าไก่เพื่อปรุงเป็นอาหารเลี้ยงอยู่แล้ว
ตัวผู้ใหญ่เองเลี่ยงไม่ได้
เลี่ยงไม่ได้ก็เลยต้องเอาตระกุดพันขาไก่แล้วก็ไล่ยิงค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะทารุณสัตว์แต่อย่างใด
เพราะว่าไก่พวกนั้นต้องถูกนำมาทำเป็นอาหารอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ชี้แจงกับนายอำเภอสันทรายแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอาคลิปเขามาโพสต์
แล้วก็ไปโยงใยเรื่องการทารุณกรรมไก่
เหมือนกับกรณีของหม่อมถนัดแดกด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้เขาบอกเขาเตรียมปรึกษาทนายความเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแล้วค่ะ